ตะโกนถามกันถามอีกฝั่งหนึ่ง คือ

ก็อยากรู้แหละว่าเรียนโรงเรียนไหนอะไรอย่างนี้
ที่พี่คิดว่าการตะโกนถามกันแบบนี้

ตะโกนถามว่าเรียนไหนอะ
อีกฝั่งหนึ่งตอบว่าไม่เล่นครับ

โดนแน่โดนแน่ก็เลยบอกไม่เล่นครับ

เกิดเรื่องตรงไหนตรงหน้าอำเภอเลยค่ะ
โทรโทรโทรหาเรื่องด้วยว่าเจ๊
โทรโทร

โทรโรงพยาบาลนี่ อยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้โห เดี๋ยวก่อน
จากตอนแรกนี่เลนไหนอะ

แล้วโดน ยิง แล้วเลือดขนาดนี้เลยใช่ไหมเอาอีกแล้วคุณผู้ชม โดนยิงเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกแล้วนี่นี่กลางวันแสกบ่ายโมงครึ่งค่ะ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดตรงแยก

ใช่คือมอเตอร์ไซค์ล้มตรงปากทางก่อนนะ
แล้ววัยรุ่นสองคนคนหนึ่งสวมเสื้อขาวกางเกงเข้ม
อีกคนนึงเหมือนกับแบบชุดเด็กช่างวิ่งมาเลยมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าโดนยิงโดนยิงนี่เห็นไหม
เห็นมือป้าดอม คนเจ็บคือเหมือนกับมือแบบจะห้อยห้อยลงมา

ก็นี่ไงพี่เบิร์ตเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูหน่อยค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเห็นแล้วแหละได้ยินเสียงแล้วออกมาดู
ก็ให้สองคนนี้เข้ามาข้างในก่อนเดี๋ยวกลัวจะโดนทำร้ายอีก
แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาลโทรเรียกตำรวจ
พอตำรวจไปถึงเลือดมันหยดเป็นทางยาวเลยนะ

น้องเออายุสิบหกอยู่ปวชปีสอง

อีกคนนึงอายุเท่ากันโน้ตอายุสิบหกปี
หยดนี่คือหยดเลือดนะคุณผู้ชม
โน้ตเพื่อนของเอคนเจ็บเนี่ยนะบอกว่า
ผมไปเยี่ยมเพื่อนที่โดนคู่อริแทงที่โรงพยาบาล

เด็กช่างต่างสถาบันขี่มอไซค์มาตะโกนถาม

เอเพื่อนผมตอบกลับไปว่าไม่เล่นครับ
ไม่เล่นครับคือจะปฏิเสธแล้วว่าไม่ต้องการมีเรื่อง
อีกฝั่งหนึ่งชักปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ปั้ง
ยิงเอนัดหนึ่งกระสุนเข้าชายโครงแล้วก็แขนขวา
เมื่อกี้ที่ถามว่าแขนเป็นอะไรแขนเป็นอะไรนั่นแหละค่ะ
โดนยิงมาหลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ทีนี้เอกับโน้ตเองก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดมา

หลังจากเกิดเหตุนะพ่อของน้องคนเจ็บ
ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเซาจะเอาเรื่อง
ที่ผ่านมาพ่อบอกลูกแล้วลูกระวังนะ
ไม่คิดไงว่าลูกจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ถามว่าพ่อพ่อลูกพ่ออาการเป็นยังไงบ้างโอเคขึ้นหรือยัง

ตอนนี้อาการลูกชายพ่อปลอดภัยแล้วนะคะ

เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ที่แบบหลายคันหลายคันอะ
นั่นแหละเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวตำรวจเขาจะแกะรอยภาพ

เพื่อจับตัวฝั่งผู้ที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป